ส่วนข่าวต่อไปครับทำไมเวลาที่พวกเราอ่านแล้วเราจะบอกว่า
ผู้ป่วยจิตเวทเนี่ยต้องรักษานะต้องกินยาต่อเนื่องนะ
แล้วก็ที่สำคัญอย่าให้ไปเสพยาเสริมแรงเข้าไปนะ
คุณผู้ชมทำใจฟังข่าวนี้ดีนะฮะ
ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่บุรีรำครับ
ลูกชายเมายาทุบตีพ่อแม่หนึ่งแล้วนะ
มีการกระทำชำราวแม่ขณะแม่เมาด้วย
แม่ไม่รู้ตัว คุณพ่อเนี่ยหลังค่อมพิการ สนั่นนะคะ
ช่วยเหลืออะไรไม่ได้ก็ยืน ดู ลูกทำแบบนั้นตาปริบๆครับ เพชร โคน
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำฮะ
ลูกชายเสพยาจนหลอนครับ ทุบตีพ่อแม่
บางครั้งก็กระทำชำราวแม่ของตัวเองครับ
พอตำรวจจับมาได้ไม่กี่วันก็ปล่อยตัวแล้วก็กลับมาทำเหมือนเดิมอีก
เขาเคยเป็นผู้ป่วยจิตเวชครับ และคิดว่าก็น่ายังเป็นอยู่ นะฮะ
หมอฉีดยาให้แล้วก็กลับบ้านกลับมาก็มาทำแบบนี้
วนอยู่แบบนี้แหละครับคุณผู้ชมฮะผมถึงบอกว่าทำใจให้ดีฟังข่าวนี้
บ้านหลังเกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูก
ในดำนามสมมุติอายุหกสิบห้าปีคนนี้พ่อพิการหลังคล่อมเดิน
ให้คุณผู้ชมเห็นไปแล้วท่านเดินไม่ค่อยสะดวกด้วย
นางแดงนามสมมุติอายุห้าสิบเอ็ดปีคนนี้เป็นแม่
แล้วก็ในเอ็มนามสมมุติเป็นลูกชายอายุยี่สิบสองปี
น่าจะเป็นคนนี้แหละนะฮะที่บังหน้าไว้เนี่ย
ส่วนลูกสาวคนโตนะครับพ้นทุกส่วนหนึ่ง
แต่ก็ทุกข์ใจที่เกิดเรื่องแบบนี้ที่พ้นทุกข์ก็บอกว่า
นายดำคนเป็นพ่อเนี่ยเล่าบอกว่า สองสาม ปีก่อนนะลูกนักข่าวเอ้ย
ลูกชายแอบเสพยาจนมันหลอน จากนั้นเริ่มทุบตีพ่อแม่
พ่อเองก็เคยโดนตบหัว ถุยน้ำลายใส่ขออภัยครับ
ต่อว่าด่าทอสารพัดกับพ่อและที่หนักที่สุดที่ผมพูดไปตอนต้นฮะ
ที่ทำกับแม่ ทำกับแม่ ตอนเมาไม่ได้สติ
แต่พ่อบอกพ่อช่วยอะไรไม่ได้แหละลูกนักข่าวเอ้ยกลัวลูกมันจะทำร้าย
พ่อก็พิการ สู้แรงลูกมันไม่ไหวแน่ ค่ะ
เป็นข้อความที่ผมผมเจ็บปวดแทนนะ
เขาบอกกับนักข่าวบอกว่า เอาลูกไปติดคุกได้ไหม
นางเอนามสมมุติลูกสาวคนโตเล่าทั้งน้ำตาครับ
คนนี้ที่ผมบอกว่าเนี่ยฮะ โชคดีที่สุดในบ้านแล้ว
เธอบอกเธอแย่เหลือเกินครับกับเหตุการณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอ
มันแย่จนไม่รู้จะอธิบายยังไง หนูต้อ
ว่าแม่ชอบดื่มเหล้าดื่มแล้วเมาบางทีก็ไม่รู้ตัว
แต่การที่ลูกจะมาทำร้ายร่างกายแล้วจะไปกระทำชำราวกับแม่เนี่ย
เธอพูดนะครับ มันเป็นสิ่งที่เลวร้ายมาก
สงสารพ่อสงสารแม่แต่ไม่รู้จะช่วยยังไง
คือน้องชายเนี่ย มีประวัติเป็นผู้ป่วยจิตเวชครับคุณผู้ชมครับ
บางครั้งคุยรู้เรื่องก็ดีไป บางครั้งน่ากลัวน้องดาว
ปล่อยไว้เนี่ย ลูกสาวคนโตกลัวว่าเดี๋ยวจะมันจะแรงกว่านี้นะ
มันจะทำยังไง จะเสียใจกันกว่านี้
คุณผู้ชมครับ ลูกสาวคนโตเนี่ยเล่าบอกว่า
เขาเคยถูกน้องชายเนี่ยนะ ลวนลามขอจับหน้าอกมาแล้ว
คืออยากให้หน่วยงานช่วย ถึงที่สุด เลยค่ะอยากจะให้หน่วยงานเนี่ย
เธอพูดซ้ำหลายหนเลยอยากให้หน่วยงานหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือ
ก่อนเหตุการณ์มาเจนเลวร้ายไปกว่านี้ หนูต้อง

เป็นพื้นแย่มากเลยพี่ หนูเป็นลูกคนโต ความรู้สึกหนูมันตั้งแต่เล็กก็ลำบากอยู่แล้ว แย่ที่สุดเลย ใครไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
แกเป็นตั้งแต่หนูจำความได้เลยอะ ก็ไม่
จะทำยังไงแต่ถ้าปล่อยไว้
อะไรพี่ ถ้าหน่วยงานไม่ช่วยนี่เหมือนครอบครัวเราตกนรกเลย ตกนรกอะ
พ่อแม่นะคะ พ่อแม่ที่สุดแม่เอ้ยพ่อ

ยากจนไม่มีข้าวกินไม่อะไร
ก็ยังดีกว่าโรคมาทำลาย
อยากให้หน่วยงานช่วยให้ถึงที่สุดเลยนะคะ

พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์บุรีรำ

ผมผมเชื่อว่าท่านมีขั้นตอนในการที่จะดูแลครอบครัวนี้

เพื่อนบ้านนะคนกลางเล่าบอกว่า
ลูกชายบ้านนี้มักเสพยาบ้าพอเมา
แล้วก็หาเรื่องทะเลาะกับพ่อหลายครั้ง
แล้วก็ ทำกับแม่ผมไม่อ่านแล้วนะฮะ
ผมรู้สึกรู้สึกแย่กับการที่ต้องพูดถึงเรื่องแบบนี้หลายครั้งนะฮะ
ชาวบ้านก็เห็นแหละทำอะไรไม่ได้
ชาวบ้านก็วิงวอนเหมือนกับที่ลูกสาวคนโตบอก
โดยงานไหนก็ได้เข้ามาเถอะรีบเข้ามานะนะครับ

ชาวบ้านเองเขาก็กลัวขนาดเมื่อกี้พี่สาวก็ยังกลัวเลย
ตำรวจนำตัวในเอ็มนามสมมุติไปตรวจปัสสาวะแน่นอนครับ
เป็นสีม่วงฮะก็เลยต้องดำเนินคดีเสพยาเสพติด
แล้วก็หากพิสูจน์ได้ว่ากระทำความผิดในคดีอื่น
ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไปครับ
เราอยากอ่านความคืบหน้าของข่าวนี้
ในข่าวเช้าเสาร์อาทิตย์พรุ่งนี้น้องดาวฝากอ่านด้วย
พี่อยากให้พมเขาเข้าไปวันนี้เลย
น้ำตาจะไหลนะ สงสารนะครับ